ก็มีแผนที่จะพาอาเกรานิชิโนกุญซือ

เยี่ยมชมสนามที่จะใช้แข่งขัน

เกมที่จะเปิดบ้านเจอกับเวียดนามก่อนค่ะ

พุ่มพันธ์ม่วงนะคะนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าของสนามเย่า
ที่จะใช้ในสังเวียนฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกกลุ่มจีนนัดแรก
ทีมชาติไทยจะเจอกับเวียดนามวันที่ห้ากันยายนนี้นะคะ
โดยนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็เปิดเผยค่ะว่า
สำรวจสนามแข่งขันที่เป็นตัวเลือก

เพื่อให้ได้มีส่วนร่วมค่ะในการตัดสินใจนะคะ
สนามแห่งนี้เหมาะสำหรับการใช้งานหรือไม่
รวมถึงให้ได้ร่วมพิจารณาด้วยค่ะว่า

มีผลกระทบต่อการเตรียมทีมในเกมนัดที่สอง
วันที่ สิบ กันยายนที่จะต้องออกไปเยือนอินโดนีเซียด้วยหรือเปล่า
และเมื่อได้มีการหารือร่วมกันทั้งหมดแล้ว
ก็จะประกาศให้กับแฟนฟุตบอลได้ทราบต่อไปค่ะ
ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นหากไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ
สนามที่จะใช้เปิดบ้านในเกมนัดแรกของทีมชาติไทย
ก็คือสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์วรังสิตนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้เคยรายงานเอาไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ
โดยการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือก

ก็จะลงแข่งขันทั้งหมดแปดนัดด้วยกันนะคะ
โดยไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสด
เริ่มตั้งแต่เกมแรกวันที่ห้ากันยายนนี้

ยาวไปจนถึงเกมนัดสุดท้ายค่ะ

วันที่ห้ามิถุนายนปีหน้านู่นเลยค่ะ